เรื่องรอบขอบสนามนะครับในเช้าวันนี้ลากันไปด้วย
สกรูปชิ้นนี้น่าสนใจมากเลยนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราคุณชูศักดิ์วงทองดีบอกว่า
ไปเจอนักกีฬาคนหนึ่งในการแข่งขันกีฬาอาเซียน
หน้าตาละไม้คล้ายคลึงกับสุดยอดนักเตะคนหนึ่งก็คือ
ปอป๊อกบาจะเหมือนขนาดไหนติดตามได้จากรายงานนะครับ
ส่วนช่วงนี้ผมชนะเดชพิรัตนามควรต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับลมกรดสาวดาวรุ่งทีมชาติไทย
ซึ่งใบหน้าของเธอนั้นช่างละไม้คล้ายกับพอล ป็อกบา
สตาร์ลูกหนังทีมชาติฝรั่งเศสชุดแชมป์บอลโลก สองพันสิบแปด อย่างไม่น่าเชื่อครับ
นั่นก็คือน้องเนยจิรวรรณชูตระกูล
นักวิ่งลูกครึ่งไทยอเมริกันวัย สิบแปด ปี ชาวจังหวัดนครราชสีมา
ที่ถือเป็นความหวังของทีมกรีธาไทยในอนาคตได้เลยแหละครับ
โดยเจ้าตัวนั้นเป็นเด็กในโครงการปั้นดาวรุ่งของสมาคมกรีฑามาแล้วกว่า สี่ ปี
ล่าสุดมีชื่อเป็นตัวสำรองประเภท สี่คูณหนึ่งร้อย เมตรหญิง
ในมหากรรมกีฬาเอเชียนเกมที่ประเทศอินโดนีเซียอีกด้วย
ตอนนั้นหนูอายุสิบสามหนูอายุสิบสี่เขาก็แบบว่าเด็กคนนี้มันน่าจะไม่มีอะไรทำหรอก
เขาก็เลยคิดเขาก็เลยติดต่อไปทางสมาคมเลยว่าเนี่ยมีเด็กคนนี้นะเนี่ยหุ่นโครงสร้างดีมาก
เขาบอกประวัติหนูทุกอย่างว่าหนูอยู่บ้านอะไรอำเภออะไรเขาก็ไป
แล้วทีนี้โค้ดแฝกก็ไปตามหนูที่บ้านเลยค่ะตอนแรกหนูจะไม่มาด้วยซ้ำ
เพราะว่าหนูคิดว่ามันตอนนั้นสมองหัวสมองหนูน่าจะเด็กน้อยอยู่มั
แบบว่าไม่ได้คิดอะไรอะค่ะก็แบบว่าแล้วพ่อแม่ก็เลยแบบว่า
ลองไปดูอีกสักครั้งไหมถ้าอยู่ไม่ได้เราก็กลับมามันก็ไม่ได้เสียหายอะไร
หนูหนูก็เลยตัดสินใจสามวันได้ ก็เลยโอเคพ่อแม่ไปส่งเลย
จุดเด่นของเขาก็คือเขาเขาเป็นคนที่ที่มีความตั้งใจมีมีพัฒนาการมีแอคทีฟ
มีคนมีความร่าเริงมีความร่าเริงคือนักกีฬาถ้าเป็นพื้นฐานมีความร่าเริง
มีความสดใสแล้วเติมอะไรก็ง่ายผมมองให้ให้ต่ำไว้ก่อนนะครับ
เอเชียนเกมเขาเขาไปแน่ครับเอเชียนเกมเขาไปแน่ แต่ว่าโอลิมปิกเกมเราค่อยว่ากันอนาคต
ทั้งนี้เนยได้เผยความรู้สึกด้วยว่าการที่ได้มาแข่งขันกีฬาอาเซียนสกูลเกมนั้นทำให้เธอรู้สึกผ่อนคลายเป็นอย่างมาก
เมื่อเทียบกับการต้องฝึกซ้อมกับรุ่นพี่ในแคมป์ทีมชาติ เพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยทุกครั้งไปแต่กับรุ่นพี่ตลอด
ไม่เคยไปกับเพื่อนรุ่นตัวเองแล้วมันรู้สึกสนุกสนานมากแล้วทีนี้มันคือความสนุกอะมันทำให้หนูแบบว่าประสบอะไรสำเร็จได้เยอะนะคะ
เพราะว่าไข้ผ่อนคลายมันไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสอะไรหนูอยากให้ทุกคนให้กำลังใจหนูแบบนี้ไปตลอดเลย
แล้วก็อยากให้ทุกคนแบบว่าติดตามผลงานหนูมาตลอดถึงหนูจะทำไม่ค่อยดีก็เถอะ
แต่ว่าหนูก็จะทำให้เต็มที่ทุก สุดท้ายเจ้าตัวยังบอกอีกนะครับว่าจะพยายามทำตามความฝันพิสูจน์ตัวเอง
ให้มีโอกาสลงแข่งขันและคว้าเหรียญทองกีฬาซีเกมในปีหน้าให้ได้ครับ
ยังไงก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับน้องเนยนะครับในการก้าวตามความฝันการเป็นสุดยอดนักวิ่งของไทยในอนาคตครับ
ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียครับ